เพราะว่าบางคนก็เป็นผู้ติดเชื้อโควิดบาง
บางทีไม่ทราบไงว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อ

เอ่ยเนรเอ่ยก็ต้องกักตัวแล้วก็ต้องปิดวัดนะคะ
ญาติโยมก็ไม่สามารถไปทำบุญได้
มีอีกแล้ววัดนี้เกิดขึ้นที่นครพนม
บอกว่าพระกับเนรในวัดที่มีทั้งหมดสิบเอ็ดรูปจะต้องกักตัว
เพราะมีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะ

เอารถของลูกสาวเป็นรถป้ายแดง
ขับเข้าไปในวัดเลยไปเจิม

พระบอกว่าก็ได้คุยแหละคุยกับผู้ป่วยอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะคะ
ก็เลยกลัวว่าจะเกิดการแพร่ระบาดในวัด

หลังจากที่ในไกรสอนกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะ
มีการแถลงเกี่ยวกับยอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า

คือวันนี้มีเพิ่มขึ้นเก้ารายนะคะรวมเป็นห้าสิบสองรายค่ะ
พบว่าไทม์ไลน์ของผู้ป่วยใหม่เป็นเพศหญิง

เดินทางไปที่วัดโสพลธรรมรามบ้านน้ำก่ำ
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะที่ชื่อว่าพระรัฐชัยชุติณทโร

โสพลธรรมรำขอกักตัวพระสงฆ์และเนรห้ามออกจากวัดเลย
และจะให้กระทรวงสาธารณสุขเข้ามาตรวจสอบให้
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยญาติโยมมาถวายพระทหารเพล
วางไว้ที่หน้าวัดได้เลยนะ
เจริญพรก็จะมีการตั้งโต๊ะไว้ให้นะคะ
ที่จะต้องปิดวัดแบบนี้ก็เพราะไทม์ไลน์
มาดูรายละเอียดของไทม์ไลน์กันนิดนึงนะคะ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายที่สี่สิบแปดที่บอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
คือเดินทางค่ะเดินทางไปที่วัดโสพลธรรมาราม
เมื่อวันที่สิบห้าเมษายนเอารถเก๋งป้ายแดงของลูกสาว

ก็คือลักษณะกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกรานนี่แหละ
เอามาให้พระเจิมให้หลวงพ่อเจิม
หลังพิธีเสร็จเสร็จแล้วก็จะขับรถออกไปก็กระไรอยู่

แล้วไม่แน่ใจว่าใส่หน้ากากอนามัยไหมหรืออะไรอย่างไร
แต่มีการพูดคุยกันอยู่ประมาณสิบห้านาที
พระรัฐชัยเจ้าอาวาส โอ้ยบอกกังวลแล้ว
ตอนนี้กังวลมากเลยงั้นกักตัวเลยละกัน
พระเจ็ดเนรสี่นะคะ
กักตัวตั้งแต่วันนี้ค่ะยี่สิบเอ็ดเมษายน
ไปจนถึงสี่พฤษภาคมสิบสี่วัน
หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า

ผลออกมาเป็นลบเป็นการตรวจครั้งแรกเท่านั้นนะคะ

นอกจากนี้ปิดประตูรั้วแบบนี้เลยค่ะ
งดให้พระงดให้เนรรับกิจนิมนต์
ส่วนพระเนรในวัดจะทำอาหารฉันกันเอง
ในช่วงเวลาสิบสี่วันของการกักตัว
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ะ
มาสอบสวนที่สอบสวนโรคนะคะที่วัดค่ะ
ก็เอาน้ำยาฆ่าเชื้อมาพ่นให้ด้วย
แล้วก็มีญาติโยมนะคะนำพระทหาร
ก็จะเป็นมาม่าไข่ไก่มาถวายที่ประตูด้านนอกของวัดนะคะ
ซึ่งล็อกห้ามใครเข้าใครออกแล้วค่ะ
เป็นเวลาสิบสี่วันหลวงพ่อยืนยันว่าทำอาหารได้
หลายคนเป็นห่วงปกติจะมีโยมมาทำให้อะเนาะ
ต้องทำกันเองอยู่กันสิบเอ็ดรูปนะคะ
ส่วนที่กรุงเทพมหานครค่ะ
โควิดเนี่ยมันทำให้เกิดความเครียดนะ
คนที่ยังไม่ติดเนี่ยก็เครียดแล้วนะฉันเป็นหรือเปล่า
เงินฉันจะใช้ยังไงอาชีพที่ฉันมีก็ไม่มีแล้ว
แต่คนที่ติดเนี่ยคุณเครียดกว่า
คนนี้เครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายนะคะเป็นตำรวจรถไฟนะคะ
และเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
ตำรวจสนปทุมวันรับแจ้งจากโรงพยาบาลตำรวจ
มีผู้ป่วยเสียชีวิตชั้น สิบเอ็ด ของอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เป็นนายตำรวจยศร้อยตำรวจเอกอายุห้าสิบเก้าปี
สังกัดกองบังคับการตำรวจรถไฟค่ะ

พบว่าตำรวจนายนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เริ่มจากรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
ก็คือที่โรงพยาบาลตำรวจนี่แหละ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาคือไม่นานนะ สิบแปด เมษายน สามสี่ วันที่ผ่านมานี่เอง เมื่อวานนี้ย้ายขึ้นมาค่ะ ขึ้นมารักษาที่ชั้น สิบ
อาการคือกำเริบมากขึ้นอาการแย่ลงนะคะเพราะว่าออกซิเจนในเลือดต่ำลงกระทั่งบ่ายสามค่ะ

แต่เข้านานมากหนึ่งชั่วโมงผ่านไป

พยาบาลก็เลยเปิดประตูเข้าไปตรวจสอบ

เสียชีวิตใกล้กับอ่างเป็นกระจกล้างหน้าในห้องน้ำค่ะ
ตอนแรกคือเข้าไปเนี่ยยังคงหมดสติ หัวใจยังคงเต้นอยู่นะ
พยายามปั๊มแต่ช่วยเหลือไม่ได้นะคะ
ไม่ฟื้นคืนชีพนะคะเสียชีวิตค่ะ
ร้อยเวรไม่ได้เข้าตรวจพื้นที่ด้วยนะคะสำหรับคดีนี้
เพราะว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ตายน่าจะเกิดจากความเครียด
เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อโควิด๑๙
เพราะผู้ตายมีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
เป็นความดันสูงและเป็นโรคเบาหวานค่ะ

คนที่ยังไม่ติดก็ถามตัวเองทุกวันถามเพื่อนทุกวัน
ฉันติดหรือยังเธอติดไหมเธอเสี่ยงหรือเปล่าฉันเสี่ยงไหม
มีอาการระคายคอนิดนึงก็เอาละเอาละคิดแล้ว
คนที่ติดก็น้อยเหมือนกันถามตัวเองติดแล้วยังไง
โรงพยาบาลโทรมาบอกผลเป็นบวกแล้วฉันต้องทำยังไงดี
คุณผู้ชมเรารวบรวมขั้นตอนมาให้แล้วกันแบบง่าย
อันนี้ไปสอบถามคนที่เขาได้รับผลได้รับแจ้งมาว่าเขาติดโควิด๑๙

ตกลงถ้าติดแล้วเราต้องทำยังไงอันดับแรกค่ะ
ของก่อนเลยเตรียมของใช้ส่วนตัวเลยนะคะ
แปลงสีฟันสบู่แชมพูอะไรที่เราต้องใช้ส่วนตัวเอาไปเลย
รวมถึงนี่นะด้วยนะผ้าเช็ดตัวกับปลอกหมอน
ใช่เอาไปเองนะคะแล้วก็เสื้อผ้าสำหรับสิบสี่วันเพราะเขาไม่มีชุดให้นะ
คือถ้าเป็นโรงพยาบาลอาจจะมีผงซักฟอกให้ซักแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลสนามคุณเอาไปเลยสิบสี่ชุด
แล้วหลังจากนั้นถ้าคุณมีประกันประกันสุขภาพประกันโควิดหรือประกันอะไรต่างติดต่อเลยโทรเองนะคะ
โทรไปติดต่อถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีทุนทรัพย์เพียงพอที่จะจ่ายห้องในโรงพยาบาลที่เป็นห้องเดียวห้องพิเศษ
หรือว่ามันมีสวัสดิการอะไรจากประกันคุณโทรติดต่อซะ
ถ้าไม่มีก็รอค่ะ รอเจ้าหน้าที่ส่งรถมารับนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเขาจะให้เราไปรอที่ไหนหรือปฏิบัติตัวยังไงก็รอ
ส่วนใครที่มีปัญหาคือเขาบอกว่าเออเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมารับถ้าไม่มาโทรไปหาเบอร์นี้นะคะ
ถ้ามีปัญหาข้อมูลสอบถามอะไรต่างนานาจำไว้เลยนะคะ
คือจริงมันก็จะมีข้อมูลที่ได้มาจากผู้ป่วยว่าบางทีโทรไปแล้วสายไม่ว่าง
คนไม่รับนายกก็ฮึ่มแห้อยู่เหมือนกันนะบอกคุณอนุทินไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยนะ
คือก่อนหน้านี้เมื่อช่วงประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาโทรติดยากมากเพราะดิฉันเป็นคนโทรเอง
เคยโทรไปเองพยายามลองโทรไม่มีคนรับสายจริงๆนะคะแต่ว่าเหมือนที่บอกนายกรัฐมนตรีบอกว่า
เพิ่มตรงนี้หน่อยเขาจะได้มีช่องทางติดต่อ
ใช่ค่ะส่วนสิ่งที่หลายคนเป็นกังวลมากที่สุดคือ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ใครออกเอาแบบนี้
ถ้าเป็นการไปโรงพยาบาลสนามปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่หรืออะไรทุกอย่างเนี่ย
ที่เราไม่ได้ร้องขอไปโรงพยาบาลหรือห้องพิเศษรัฐออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปพักห้องพิเศษหรือว่ามีสวัสดิการอะไรต่างเพิ่มเติม
ตรงนั้นน่าจะเป็นส่วนต่างที่เราต้องออกค่าใช้จ่ายเอง